คุณผู้ชมครับจากนี้ไปต้องจดจำชื่อของอาคารมหานครไว้เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่านี่คืออาคารสูงสุดในประเทศไทยด้วยความสูง สามร้อยสิบสี่ เมตร กับ เจ็ดสิบเจ็ด ชั้นครับ
ผู้พัฒนาบอกว่านี่คืออีกหนึ่งเป้าหมายครับที่จะพัฒนาตึกมหานครหรืออาคารมหานครแห่งนี้
และพัฒนาเศรษฐกิจรวมทั้งกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อาคารมหานครโดดเด่นด้วยแสงไฟที่สาดส่องไปทั่วอาคาร
จากการแสดงไลฟ์โชว์แสงสีเสียง
เทคโนโลยีการฉายแสงไฟระดับสากล
ที่ใช้ในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกและคอนเสิร์ตระดับโลก
โดยติดตั้งไฟนับหมื่นดวงภายในตัวตึก
บริเวณพิกเซลที่เป็นเอกลักษณ์ของมหานคร
ลักษณะคล้ายริบบิ้นสามมิติที่พลิ้วไหวล้อมรอบตัวตึก
แสงไฟยังสัดส่องบริเวณพื้นที่รอบอาคาร

ซึ่งเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีระดับสากลคุณภาพสูงสุด

เช่นพิธีเปิดโอลิมปิกและคอนเสิร์ตระดับโลก

ถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยจัดมาในประเทศไทย
เพื่อให้สามารถมองเห็นได้จากทั่วทุกมุมของกรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นการประกาศความพร้อมของโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับไฮเอ็น
ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่

ใช้งบประมาณในการลงทุนสร้างกว่า สองหมื่น ล้านบาท
หวังให้อาคารแห่งนี้ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศ
ตึกแห่งนี้จะช่วยสร้างเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศให้เติบโตมากขึ้น
ไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะฮะซึ่งก็จะเป็นจุดสูงสุดในกรุงเทพนะครับ
ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า หก ล้านคน

ก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งใน

มาดูว่าแต่ละมุมของกรุงเทพมีอะไรบ้างนะ

ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอันหนึ่ง
ของชาวต่างชาติครับ อาคารมหานครจัดเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับ
High-end ในรูปแบบ Mixed Use มีทั้งที่พักอาศัยระดับ Super Luxury
ไปจนถึง สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท รายงานล่าสุดพบว่ามียอดขายแล้วกว่าร้อยละ
และร้อยละเจ็ดสิบของยอดซื้อเป็นชาวต่างชาติ
นอกจากนี้ยังมีโรงแรม ห้า ดาว และศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์รีเทลรวมอยู่ในอาคารเดียว
รวมทั้งจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาบนชั้น เจ็ดสิบเจ็ด
ปัจจุบันอาคารมหานครก่อสร้างในส่วนการตกแต่งภายนอกอาคารเสร็จสิ้นแล้ว
เหลือเพียงการตกแต่งภายในที่ยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
โดยจะเปิดให้เข้าใช้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน